ที่จังหวัดตรังค่ะเมื่อเช้านี้เลยเก้าโมง
มีเหตุเพื่อนซีฆ่ากันตายคาขนำนะคะ
สาเหตุก็คือว่าเพื่อนคนที่ตายเนี่ย
ชอบแบบลักเล็กขโมยน้องหยิบของที่อยู่กินด้วยกันเนี่ยนะ

ล่าสุดนี่เอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปซ่อนเอาไว้
พอเจ้าของตามไปเจอปุ๊บปรากฏอะมอเตอร์ไซค์พังอีก

คว้าปืนแก๊ปยิงเข้าอกตายนะคะ
นี่ค่ะตำรวจสพห้วยยอดจังหวัดตรังลงพื้นที่ตรวจเสพ

ผู้ตายเนี่ยคือในเจียนทองฉ่ำอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
สภาพก็คือนอนจมกองเลือดอยู่หน้าขนำ

มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่อกขวาหนึ่งนัดด้วยอาวุธปืนแก๊ปยาว
ในที่เกิดเหตุมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย
ไฟฉายฆ่าศีรษะแล้วก็มีรองเท้าบูธยาง
คนก่อเหตุคือนายนันทวัฒน์ชูแก้ววัยห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของขนำ
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับคนตายนะคะ
ก่อเหตุเสร็จเนี่ยเจ้าตัวก็หนีไปกบดานที่บ้านเพื่อน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
แต่ตำรวจก็ไปตามจับตัวเอาไว้ได้
ทีมข่าวค่ะพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะ

โอ้โหสภาพขนำเนี่ยรอยเลือดยังกระจายเต็มอยู่เลย
นวมผ้าห่มก็มีรอยเลือดติดอยู่

ก็น่าจะเป็นครอบครัวคนตายที่เอามาปักทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณอะนะคะ
นี่ค่ะรอยเลือดเต็มไปหมดเลย
คุยกับชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
คือไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลย
แต่ว่าคนตายกับคนก่อเหตุเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่ขนำหลังเนี้ย
ถามว่านิสัยคนตายเป็นยังไงก็ไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

แล้วก็ยังมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ชาวบ้านก็เลยไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วย
เขาอย่างนั้นประจำทั้งทุกคืนเพราะว่าเขาไปเล่นยาไงเขาเป็นคนเล่นยาไงเจ้าของบ้านเนี้ย ทีนี้ยังไงไม่รู้ไม่รู้ก็ผิดใจอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ
เมืองต้นนะคะนายนันทวัฒน์เนี่ยถูกตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพห้วยยอด
เขาก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยมาอาศัยอยู่กินด้วยกันหลายปีแล้ว
แล้วก็ชอบลื้อค้นขโมยของในบ้านเข้าไปขายเป็นประจำ
ล่าสุดนี่ถึงขั้นขโมยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ลูกเขาซื้อไว้ให้
กะว่าจะให้พ่อใช้เอาเพื่อนพ่อดันขโมยไปอีก
ก็ตามหาจนเจอรถปรากฏรถพังอีกเขาเลยเลือดขึ้นหน้าเลยค่ะ
เข้าบ้านผมครับ ลุกเข้าบ้าน อืมแล้วเขาทำยังไงอีก มารื้อข้าวของครับ
ครับเคยเคยครับ เขาขโมยอะไรครับ
ครับ อ๋อเคยเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วผมไปตามเจอ

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนรวมถึงข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
นำตัวฝากขังศาลจังหวัดตรังพรุ่งนี้ ลูกสาวคนก่อเหตุก็มาเยี่ยมพ่อเหมือนกันนะคะ
อยากจะมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่วัดบางดี
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพของผู้ตายนะคะ ได้คุยกับลูกสาวของคนตายก็บอก
เมื่อเช้าเนี่ยมีคนโทรไปบอกเธอว่าพ่อเธอถูกยิงตายและคนยิงก็คือลุงวัดที่เป็นเพื่อนสนิทของพ่อ
ยืนยันตรงนี้เลยว่า พ่อไม่ได้ขโมยรถไป แต่พ่อยืมไปใช้จนพังแล้วมันซ่อมไม่ได้
ส่วนตัวเธอมองว่าเรื่องเท่านี้เนี่ยถึงขั้นต้องยิงกันตายมันเกินกว่าเหตุไปไหม
รู้สึกว่าคนคนยิงเขาโกรธค่ะโกรธที่พ่อเอารถไปใช้ อืม
แล้วก็รถเสียหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะเหมือนกันแต่ เขาเขาโกรธแล้วเขาก็เลยยิงตอนที่พ่อนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ
ก็คือแบบไม่ได้เชิงขโมยอะค่ะแบบเอาไปใช้อะค่ะเอาไปใช้แล้วรถมันเกิดเสียค่ะ
แต่ว่าแกพ่อก็คือไม่มีเงินซ่อมอะค่ะทีนี้เจ้าของรถเขาแบบคล้ายว่าเขาซ่อมเอง
พอส้มเองเขาก็เลยโกรธอะค่ะก็เกินไปค่ะ ก็คือพูดคุยกันได้ค่ะ
เมืองต้นญาติผู้ตายก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะเพราะว่าคนก่อเหตุก็ถูกจับแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการนำตัวคนก่อเหตุไปฝากขังศาลจังหวัดตรังดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ครับ